งานนี้ช้างจริงๆค่ะงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าขนาดของงานที่ใหญ่หรือจำนวนคนที่มา
แต่มันดราม่ากลายเป็นงานช้างจริงค่ะ
ดราม่าในงานนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อมีการจัดงาน
แล้วจะต้องมีการเกณฑ์นักเรียนนักศึกษามานั่งอยู่กลางแจ้ง
เอาผ้ามาพับเป็นลักษณะของรูปช้างเพื่อทำสถิติ
แล้วกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมันปรากฏภาพว่า
มีเด็กหลายคนที่เป็นลมล้มพับเพราะแดดที่มันแรงแบบสุด
คุณผู้ชมลองดูคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ
ศีรษะกันร้อนไปก่อน อุณหภูมิตอนนี้ไม่ธรรมดา
เลยนะคะ โอ้โห สี่สิบองศา

เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเป็นเสียงของโฆษกที่ประกาศ
และเป็นเสียงพิธีกรที่พยายามพูดว่า
งานนี้ตอนนี้อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส
คุณผู้ชมลองนึกภาพ สี่สิบ องศา

แต่น้องนักเรียนนักศึกษาจาก สิบห้า สถานศึกษา
รวมทั้งมหาวิทยาลัยเข้าร่วมกิจกรรม
นั่งอยู่กลางแจ้งพับตุ๊กตาช้างจากผ้าพื้นเมืองสุรินทร์
มีจำนวนกว่า เก้าพันสิบ คน
เดินเท้าเข้ามาในสนามแสดงช้างสุรินทร์ตั้งแต่เที่ยงวัน

เขาบอกว่ามีหลายคนล้มพับแล้วไข้จับหลายรายเลย
ทีนี้มันก็เกิดกระแสดราม่าตีกลับอย่างที่บอกนะคะ
เพราะงานนี้มีน้องหลายคนทนไม่ไหวค่ะ
ต้องเข้าไปมีทั้งเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสิ
หูหามกันออกไปแบบเนี้ย เป็นลมค่ะ อืม
มีเจ้าหน้าที่เข้าไปหาพาไปปฐมพยาบาล
เพราะอะไรแดดมันร้อนแล้วพิธีกรประกาศ สี่สิบ องศา
ตอนนั้นแดดกลางแจ้งร้อนแบบสุด
หลายคนน้องเราจะเห็นภาพว่านี่นี่
เขาใช้วิธีป้องกันตัวเองด้วยโหมันร้อนนะทำไงอะ
ก็เอาไอ้ผ้าเนี่ยผ้าขาวม้าอย่างนี้ขึ้นมาคลุมตัวเองบ้าง
เอาถุงเอาอะไรบ้างขึ้นมาบังใส่หมวกกางร่มก็มี
เพราะต้องอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานหลายชั่วโมง
มันก็เลยเกิดเป็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไม
ให้เด็กมานั่งทำอะไรแบบนี้
หรือบางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะจัดกิจกรรมไม่ว่าแต่ต้องหาสถานที่

เขาก็เอาคลิปงานวันนั้นล่ะค่ะ

พูดไว้แบบนี้ว่าใช้เด็กมานั่งตากแดดเพื่อทำกิจกรรม

ขณะที่เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้

กิจกรรมนี้โรงเรียนให้เข้าร่วมเพราะเป็นกิจกรรมระดับจังหวัด
ลองฟังเสียงน้องหน่อยไหมคะไปฟังค่ะ
พร้อมเพลียงเลยค่ะคุณคิงคุณผู้ชมโดนบังคับมาค่ะ
เช่นเดียวกับน้องนักเรียนคนหนึ่งนะคะชื่อว่านายเอค่ะนามสมมุติค่ะ
เข้าร่วมกิจกรรมนี้และเปิดใจแบบนี้ด้วยนะ

ต้องมีเหตุผลที่สมควรนะถึงจะยกเลิกได้

ทั้งที่เขาบอกว่าเด็กเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีป้องกันความร้อนกลางร่ม
หมวกใช้ผ้าต่างและพิธีกรก็ยังประกาศนะคะว่า
ให้ถอดหมวกเสื้อคลุมหุบร่มเก็บด้วย
เพราะต้องการภาพที่สวยงามให้มันเป็นสีเดียวกัน
กว่าจะเสร็จงานก็เป็นลมกันก่อนหลายคนล่ะค่ะ
กิจกรรมนี้เราถูกบังคับไหมหรือว่าเราสมัครใจไปเอง
ถ้าจะไม่ไปต้องมีเหตุผลที่เขาเรียกว่าไง

ซึ่งเด็กก็คงจะไม่กล้าอันนี้
พอถึงเวลาพับช้างเขาก็จะประกาศว่าแบบ

ถอดเสื้อคลุมเอาร่มออกเพราะว่าอยากให้แบบเป็นสีเดียวกันเนี่ยครับ
ก็ถอดออกก็ให้เวลาพักสามสิบนาที

เพราะว่าพับช้างจริงแค่ไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ
นาทีนั้นก็คือแดดร้อนจัดมาก
ก็แต่จริงมันก็มีเมฆบังบ้างครับ
แต่ว่าก็ไม่บ่อยโดยรวมก็คือร้อนมาก

แต่ว่าคนอื่นมีเป็นลม

โอ้มีคุณครูเป็นลมด้วยเหรอครับเนี่ย คือเหตุการณ์นี้นะครับเด็กก็บ่นกัน ใช่ค่ะ
อกจากจะมีการบอกว่าโดนบังคับมาแล้ว

มีการแชทข้อความบอกดูนะฮะเนี่ยอุ้ยร้อนอะ
คือนั่งตากแดดแบบโล่งเลยนั่งมาชั่วโมงนึงแล้ว

หมายความว่าโอ้สงสัยคงเละแน่เลยร้อนแน่เลยเนี่ย

คนที่คิดโครงการเข้าไปนั่งพับด้วยไหม
เพื่อจะได้ช้างที่มีหน้าตาแบบนี้เวลาพับออกมา
คุณผู้ชมมีคำถามว่าเอ๊ะเวลาเขาพับออกมาแล้วหน้าตาช้างจะเป็นยังไง

ภาพช้างที่เอาผ้ามาพับเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบ นี้ครับ นี่นะ อื
แล้วคือพอพับเสร็จก็จะให้เอากลับบ้านไปได้ด้วยนะ

ลงทุนเนี่ยสี่สิบห้าบาทต่อผืนใช่ไหมครับ

แต่บางคนเขาไม่มีตังค์จริงทำยังไง
บ้านหาไม่ได้เนี่ยก็เลยมีคำถามมีดราม่าไง
การหาผ้ามาบางคนไม่มีก็ต้องจ่ายเงินแล้วมานั่งตากแดด
มาตั้งแต่เที่ยงครึ่งกว่าจะเริ่มประกาศก็บ่ายโมงกว่า
กว่าจะเริ่มขั้นตอนแล้วกว่าจะเสร็จก็บ่ายสาม
อยู่กลางแดดแบบนี้หลายต่อหลายชั่วโมง
และสุดท้ายเด็กๆมีบางคนเป็นลมสุขภาพไม่ดี
บางคนเลือดกำเดาไหลบางคนครูเป็นลมอีก
ใครจะช่วยเหลือใครจะรับผิดชอบ
มันคุ้มไหมจัดงานแบบนี้บางคนถามแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะมีภาพปรากฏออกมา
ที่มีการแชร์กันด้วยว่าเอ๊ะมองไปแล้วเห็นเด็กอยู่กลางแดด
มีกลุ่มผู้ใหญ่นะ อะ นั่งอยู่ในที่ร่มอะไรแบบนี้อีก

โดยเฉพาะผู้ปกครองเองเขาก็รู้สึกสงสารลูกหลานของตัวเองนะคะ
ที่ต้องออกมาทำกิจกรรมแบบนี้ก็เข้าใจว่ามันมีหลายมุมมอง

อยากจะทำให้งานช้างสุรินมีอะไรแปลกใหม่
ได้ภาพสวยงามสร้างสถิติ
แต่มันก็เกิดเป็นดราม่าแหละเรื่องของสถานที่
เวลาการจัดงานเราให้เด็กมานั่งกลางแจ้งแบบนี้แหละ
ก็มีชาวบ้านบอกว่ามองสองมุมก็แล้วกัน
ผ้าพื้นเมืองของชาวสุรินทร์ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นอีกมุมหนึ่ง

กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ท่านบอกว่าคือทางจังหวัดเนี่ยได้จัดกิจกรรมนี้

มันอาจจะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากกับอะไรบางอย่าง

และมองว่ากระแสดราม่าที่เกิดขึ้น
น่าจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มปั่นกระแสให้จังหวัดเสื่อมเสีย

ในขณะที่นายกอบจสุรินครับวันนี้ติดภารกิจ
เลยยังไม่ได้มีการมาชี้แจงหรือว่าให้มุมมองเพิ่มเติม
อ้าวเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไป